เสียรับเหมาก่อสร้างก็ปรับเปลี่ยนอาคารของเขา
กลายเป็นอาคารปลูกกัญชาแบบออร์แกนิค
แต่ทีนี้เป็นการปลูกแบบผิดกฎหมาย

ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจตรีอัครเดชพิมลศรี

นำกำลังเข้าตรวจค้นห้างหุ้นส่วนจำกัด
วรชัยคอนกรีตในพื้นที่ตำบลหนองสวง
อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
หลังจากสืบทราบว่ามีการลักลอบปลูกกัญชา

พบต้นกัญชาสูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร

มีการจัดทำระบบไฟฟ้าควบคุมแสงอย่างดีเลยนะคุณนะ

ซึ่งเป็นการปลูกกัญชาแบบออร์แกนิกแบบปิดนะครับ
อกจากนี้ในบ้านพักยังพบกัญชาอัดแท่งอีก หก กิโลกรัม
นายมนตรีที่วาวรชัยอายุห้าสิบสามปี
รับว่าเป็นเจ้าของโกดังและกัญชาทั้งหมด
พร้อมให้การว่ามีอาชีพรับเหมาแล้วก็ขายวัสดุก่อสร้าง
ก่อนหน้านี้ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่สาม

หันมารักษาตัวเองด้วยกัญชา

จนหายแล้วก็กลับมาทำงานได้
ก็เลยทีนี้แหละครับตัดสินใจใช้โกดังเก่าเนี่ย
ปรับปรุงเป็นโรงปลูกกัญชาออร์แกนิค

มนตรีบอกว่าได้เคยจะไปขึ้นทะเบียนครอบครองไว้แล้ว
และเคยพยายามจะจดแจ้งขอปลูก

ก็เลยตัดสินใจปลูกเลยดีกว่า

ดำเนินคดีข้อหาผลิตและครอบครองยาเสพติดประเภทห้า

ปริมาณการขอปลูกปลูกและผลิตเป็นอะไร
ส่งให้ใครภายใต้ความร่วมมือของสถาบันไหน